โซเชียลมีเดียตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีการเผยแพร่คลิปหนึ่ง

กางเกงขาสั้นนี่แหละน่าจะเป็นมต้นนะครับ

ผู้ชายเนี่ยอาจจะยังมองไม่ออกนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาบอกอยู่ในคอซองไงน่าจะมาดูเพื่อนไม่น่าจะมปลายเป็น

มีการหยิบเอาท่อนไม้หรือว่าไม้กวาดสิ่งของที่อยู่ใกล้มือเนี่ยมาตีกันกรรมการวัดบอกเห็น
บ่อย ด้านนายสุชิตชมพูวงศ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาบุรีรำเขตสามนะคะตอนนี้สั่งแล้วนะคะ
สั่งให้โรงเรียนในสังกัดตรวจสอบก่อนเลย
ว่านักเรียนที่ตีกันตามคลิปเนี่ย
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนไหน
หากพบว่าเป็นนักเรียนซึ่งโรงเรียนอยู่ในสังกัดไหน
สังกัดก็จะต้องเข้ามาดูแลรับผิดชอบนะคะ
แล้วก็จะได้ประสานงานกับหน่วยงานต่าง
ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจผู้บริหารโรงเรียน
รวมถึงผู้ปกครองหาแนวทางหรือมาตรการ

เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อตัวนักเรียนเองค่ะ

เรียกมาให้ครบพูดจาพูดคุยตักเตือนนะคะ